ไปดูความคืบหน้าที่มีลูกจ้างนะฮะไปหลงรักเจ้าของแผงปลาสุดท้ายนัดเคลียร์กันเคลียร์ไม่ได้แล้วก็ฆ่าเขาจนตาย
คุณผู้ชมคนร้ายบอกว่าตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะฆ่านะขอเคลียร์แต่ผู้ตายไม่ยอมเคลียร์ก็เลยโกรธแทงเขาแล้วก็หลบหนีไป
นะเพราะว่าคิดว่าเขาปันใจให้กับผู้ชายคนอื่นไม่ยอมรักตัวเองคนเดียวอะไรแบบนี้นะครับ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทธีรพัฒน์ตรีเพบรีนะครับรองผู้กำกับการสอบสวนสพร่อนพิบูลคุมตัวนายธิรพงศ์สุวรรณพันธ์
หรือว่าในออสอายุ ยี่สิบหก ปีนะฮะผู้ต้องหาฆ่านางสาวสุมนตรามาคีรีวงศ์อายุ สามสิบแปด ปี ซึ่งเป็นเจ้าของแผงปลานะในออสก็เป็นลูกจ้างในแผงปลานั่นแหละครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนำตัวในออสไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุที่ไปฆ่าเขา

เป็นซอยเล็กแล้วก็นำมีดที่ก่อเหตุเนี่ย

ที่ใช้ฆ่าผู้ตายไปโยนทิ้งในร่องน้ำแล้วก็ในสวนป่านะครับ

สพร่อนพิบูรณ์นะฮะต้องใช้กำลังยี่สิบนาย
ดูแลความเรียบร้อยนะชาวบ้านก็ไปมุงดูเต็มไปหมดเลย
นายออสบอกกับทีมข่าวว่าตัวเองอยากขอโทษผู้ตาย
อยากขอโทษครอบครัวผู้ตายตัวเองไม่ได้ตั้งใจจะฆ่า
แต่เป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าเขาโทรนัดหมายผู้ตายมาคุย

แต่ผู้ตายไม่ยอมคุยด้วยก็เลยโกรธแล้วก็ลงมือฆ่า
แต่ยืนยันว่าไม่ได้โทรแล้วลวงมาฆ่า
ถ้าย้อนกลับไปได้ก็จะไม่ทำแบบนี้แต่มันก็ไม่ทันแล้วนะ

หลายคนไปเคลียร์ปัญหากันเอามีดไปเคลียร์เอาปืนไปเคลียร์

แล้วบอกว่าไม่ได้เจตนาไม่ได้ตั้งใจ
แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอาอาวุธไปเคลียร์ด้วย

สิ่งที่ผมทำลงไปผมรับผิดทุกอย่างครับ
คือจริงเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะลวงเข้ามาฆ่าใช่ไหม
ใช่ครับไม่ได้ตั้งใจครับแต่มีปากเสียงกันครับ
ฝากถึงครอบครัวเขาสุดท้ายเลยเราเสียใจแค่ไหนยังไงบ้าง
เสียใจเสียใจเหมือนกันครับ
ไม่ทำครับ
อย่างที่บอกไปแหละว่าถ้าไม่ได้ตั้งใจลวงไปฆ่า

เหตุการณ์นี้ครับผู้ตายถูกนายออส
ลากลงมาครับลากแขนลงมาจากรถ
เอามีดกระหน่ำแทงแบบไม่ยั้งนะครับ
ทั้งที่หน้าอกหน้าท้องมีแผลถูกแทงทั้งหมดเนี่ย

เสียชีวิตจมกองเลือดสภาพนอนหงายแบบสยดสยองเลยครับ
เพื่อนไปด้วยก็ช็อกไปเลยทำอะไรไม่ถูก

แล้วก็ฆ่านางสาวสุมนตราจริง
เหตุก็เพราะว่าความหึงหวงที่ตอนแรกมีความสัมพันธ์กัน
แล้วก็พักหลังเนี่ยผู้ตายก็มีผู้ชายคนใหม่อะไรแบบนี้นะครับ